ไปที่จังหวัดสิงห์บุรีครับมีชาวบ้านเขาสุดทนพฤติกรรมของผู้บริหารระดับสูงของเทศบาลแห่งหนึ่ง
ชอบชวนลูกน้องไปตั้งวงในห้องทำงาน
ชาวบ้านเห็นมันก็ไม่สบายอกสบายใจ
ก็เลยมีการถ่ายคลิปออกมาส่งต่อกัน
คลิปนี้แหละคุณผู้ชมดูแล้วกันเห็นไหมวงกลมสีแดงมันขวดอะไร
เวลาทำงานห้องทำงานสถานที่ราชการ
เป็นคลิปจากมือถือของชาวบ้านเขาเข้าไป
ถ่ายมาร้องเรียนมีการดื่มสุราในสถานที่ราชการ

เห็นผู้ชายสวมแว่นนั่งอยู่โต๊ะทำงานกำลังยกแก้วดื่มอยู่เลย
แล้วผู้หญิงอีกคนนึงก็ยืนอยู่หน้าตู้เก็บเอกสาร
ก็จะมีขวดโซดาขวดสุราตั้งกันอยู่ด้วย
แล้วก็มีแก้วเป็นแก้วกระดาษมีทิชชู่พันรอบไว้เหมือนจะแบบไม่ให้เห็นว่าเป็นขวดอะไรแต่มันก็รู้แหละครับนะฮะเดินถือส่งให้กับผู้ชายที่สวมแว่นตา
นั่งทำงานอยู่โต๊ะใกล้กันนะฮะ
ผู้ร้องเรียนบอกว่าภาพเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในสถานที่ราชการ
แล้วก็เวลาราชการในเทศบาลแห่งหนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรี
คนเหล่านี้ดื่มกินเป็นประจำไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ไม่กลัวชาวบ้านจะเห็นนะผู้ชายเสื้อม่วงที่เห็นเมื่อสักครู่
มีตำแหน่งเป็นข้าราชการระดับระดับสูงด้วยนะเป็นฝ่ายบริหารนี่แหละนะฮะ
ส่วนผู้หญิงที่ทำหน้าที่เสิร์ฟเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลที่นี่แหละ
มีคนเสิร์ฟมีคนนั่งรอดื่มอยู่ด้วย
ผู้ร้องเรียนเตรียมนำเรื่องนี้ส่งให้กับผู้ว่าแล้ว
ดำเนินการตรวจสอบเพื่อเอาผิดกับคนในคลิปทั้งหมด
แล้วก็มีรายงานว่าช่วงบ่ายวันนี้ท่านผู้ว่าเอง
เดี๋ยวจะแถลงข่าวเรื่องนี้ถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ถ้าเป็นจริงตามที่เห็นในคลิปก็คงจะมีการลงโทษกันต่อไป
อ่าเดี๋ยวรอดูเพราะว่าประชาชนคนเสียภาษีเนี่ยนะครับ

ใช่ครับ เดี๋ยวรอดูการตรวจสอบว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ